ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นแถวห้องเช่านั่นแหละ
รถกระจกรถเป็นรูโหวเลย

แล้วเห็นไหมเล็กนั่นน่ะใต้กรอบ

ใช่แล้วครกแบบนี้คุณผู้ชม
มันเป็นครกแบบไม่ใช่ครกไม้เนอะ

จะเรียกว่าครกปูนก็ได้เขาปั้นขึ้นมา

แล้วปลามาใส่กระจกรถเมื่อกี้

เนี่ยพอเห็นแบบนี้ทุกคนก็มีคำถามหมดว่า

ในตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ
ทีนี้ทางตำรวจภูทรเมืองเลย
ก็นำกำลังเข้าไประงับเหตุ
พอไปถึงเนี่ยเจอฝั่งผู้ก่อเหตุอายุยี่สิบสองนะ
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุคนนี้ยกมืออยู่เนี่ย

มีอาวุธปืนมีมีดมีอะไรอีกไหม

อากาศร้อนเจอรถใครเข้าเจอรถเพื่อนข้างห้องเข้าโมโหไม่พอใจ

แล้วในจุดที่เกิดเหตุตำรวจไปเจอ
คุณผู้ชมเห็นไหมอยู่ตรงที่ปัดน้ำฝนโอ้โหเศษแบบส้มตำอะ
มีเปลือกมะนาวกับถั่วฝักยาว มะนาวถั่วฝักยาวอยู่ด้วย
ใช่แล้วฝั่งอยู่ที่พื้นอีกนะคะ
เจ้าของรถผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นดูทีวีอยู่

ก็เลยออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นอ้าว
รถเรานี่นะโดนครกปลาจนแตกแบบนี้
ก็เลยรีบโทรบอกตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบดูค่ะ
แล้วฝั่งแม่ของผู้ก่อเหตุที่เป็นชายวัยยี่สิบสองปีเนี่ยนะ
ก็มาขอโทษบอกว่าไอ้เรื่องค่าซ่อมกระจกรถทั้งบานเนี่ย

เจ้าของรถไม่ได้ติดใจเอาความคิดดูสิ
เพราะอะไรเขาบอกว่าเห็นเป็นเพื่อนข้างห้องกัน
เลยไม่ได้ติดใจเอาความโอ้โฮ
ถ้าอย่างนั้นลูกแม่เนี่ยคืออาจจะต้องไปพบคุณหมอด้วยนะ
ไปปรึกษาด้วยนะว่าเอ๊ะด้วยแค่อากาศร้อนอย่างเดียว
แล้วมาทำแบบนี้ด้วยความเป็นห่วงจริงนะคะ